พัทยาก่อนเลย ไม่ได้พาไปเที่ยวนะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาเอานิสัยชักดาบมาจากไหน

ชุนละมุนเลยครับคุณผู้ชมครับ
คือไอ้ที่เขามาชักดาบพ่อค้าแม่ค้าเราก็ไม่ดีนะแต่ภาพแบบนี้ก็ไม่ดีนะ โอ้นะฮะ

จับภาพขณะเกิดเหตุกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าพวกรถเข็นพ่วงข้างอะไรพวกนี้
ไม่พอใจนักท่องเที่ยวคนนี้กินแล้วชักดาบครับ
ชักดาบคืออะไรชักดาบคือไม่จ่ายตังค์ถูกตะลุมบอลถูกลุมเตะลุมต่อย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็น ต้นเรื่องมาจากนักท่องเที่ยวคนนี้ครับไปเดินหยิบของร้านนี้กินทีร้านนี้กินทีไม่จ่ายตังค์
จนมีการพูดท้าทายตอบโต้กันไปมาครับ
ผู้ชายไทยรูปร่างสูงประมาณร้อยแปดสิบโอ้โหตัวใหญ่
สวมเสื้อสีดำฮะอันนี้คนไทยนะ
ปรีเข้ามากระโดดเตะนักท่องเที่ยวรายนี้
แต่มีพลเมืองดีพยายามห้ามปลามเอาไว้

แต่กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าไม่พอใจเดินเข้าไปท้าทายต่อ
จนเกิดเหตุชุลมุนกันขึ้นนะครับ

แล้วในกลุ่มพ่อค้าที่สวมเสื้อสีแดงลาย
ลายคาดดำสวมเอี๊ยมนะฮะ

จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไปฮะ

ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก

แต่ไอ้ที่เราทำแบบนี้มันก็ไม่ดีเหมือนกัน
ทีมข่าวตรวจสอบไปที่โรงพักเมืองพัทยา
ทราบว่าขณะนี้ยังไม่มีเจ้าทุกข์นะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บมาแจ้งความนะครับ